เรื่องของนายจ้างตามแคมป์คนงานต่างที่คนงานไทยทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
คือนายจ้างที่ดีก็มีนะฮะที่เขาช่วยพาหนีช่วยพาอบพยพพาไปอยู่ในจุดปลอดภัยให้ไปทำงาน

ตรงจุดอื่นอ่อนที่ปลอดภัยจะได้ค่าจ้างอะไรอย่างนี้เขาก็ดูแลดีก็มี
แบบที่แบบบังคับ แบบไม่ควรจะมาบังคับอะไรกันช่วงเวลานี้อันนี้ก็มีนะ
มีเหมือนกันหรือที่หนีทิ้งไปเลยก็มีนะ
ก็มี ที่บังคับเนี่ยแรงงานไทยบอกถ้าเกิดไม่ออกไปทำงานเขาบอกเขาจะไล่ออกจากแคมป์

จะไปหลุมหลบภัยที่ไหนไงออกไปจากแคมป์ก็เงินก็ไม่มี
จะไปต่ออะไรยังไงอันนี้เขาก็จำเป็นต้องทำงานก็มี
ค่ะ ท่านผู้ชมครับมีแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับเผยนาทีสังหารโหดนะฮะ
เขาบอกว่าตอนที่ กลุ่มฮามาสเข้ามาเนี่ย

นี่ขวามือนี่ฮะคุณบุญชัยแทร่ย่าง
อายุสามสิบห้าปีชาวเชียงราย
เขาซื้อตัวเครื่องบินเดินทางกลับไทยเองนะครับ
คุณบุญชัยบอกว่าไปทำงานที่อิสราเอลได้แค่ปีกว่า

แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขากลับมาถึงเมืองไทยแล้วตอนนี้เขาอุ่นใจมาก
และคงไม่ไปกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้ว
คุณบุญชัยบอกว่าตอนที่เขาเจอเหตุการณ์กับตัวเองเนี่ย
เป็นนาทีแบบโอ้โหสังหารโหดเลยนะฮะ
รอบแรกเนี่ยกลุ่มคนร้ายที่บุกเข้ามาที่แคมป์
โจมตียิงคนงานในแคมป์ก่อนเลย
เสียชีวิตแบบคนแล้วคนเล่าแบบไล่ยิงทีละห้องอะค่ะ
ปลาระเบิดใส่ด้วย โดยไม่สนใจเลยว่าคนงานในแคมป์เนี่ย
จะเป็นชาติไหนอะไรยังไง
ใช่คนในชาติคู่กรณีกับเขาหรือเปล่า

อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้คนไทยแล้วก็ทั่วโลกอะ

คือไม่ถามเลยว่าใครเป็นแบบคุณเป็นอะไรชาติไหนอะไรยังไงไม่สนใจ เลย ไม่สน
อันนี้คุณบุญชัยบอกนะเพราะเขาอยู่ในแคมป์ที่เขาโดน
เขาบอกว่าโอ้โหบางคนถูกลากออกไปแบบเหมือนหมูเหมือนหมา
แล้วไปยิงทิ้งข้างนอกห้องอะไรอย่างเงี้ย อืม
คุณบุญชัยบอกที่แย่ที่สุดเลยก็คือที่เขาไปทำงานอยู่เนี่ย
เขามีญาติที่เป็นคู่เขยเนี่ยไปทำงานอยู่ด้วยกัน
แคมป์อยู่ห่างกันเจ็ดกิโลเมตร
ก่อนหน้านี้อาจจะดูเหมือนไกลนะเจ็ดกิโลเมตร
แต่เขาไปมาหาสู่กันได้คือเรียกว่าเลิกงานก็เจอกันทุกวันนะฮะ
แต่ตอนนี้คู่เขยของเขาตายแล้ว
ตายเพราะถูกเผาแคมป์นะฮะ
แล้วตอนนี้ศพก็ยังเอากลับเมืองไทยไม่ได้

ต้องรอการพิสูจนดีเอนเอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อนว่าใครคือใคร

ก็เขาบอกตอนนี้ตายก็พันกว่าแล้วอะ
แล้วก็ต้องไปแบบเก็บไว้รวมกันก่อนด้วยนะคะ

แต่เขาบอกไม่ใช่หัวหน้าเขาก็ยิงไม่สนใจเลย
เขาไม่ได้ถามว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นอะไรเขายิงอย่างเดียว เหมือนไม่ใช่มนุษย์ด้วยกัน ใช่ และคนที่โดนยิงขาดิง
ล่าแบบหมูแบบหมามายิงข้างนอกเลยอะคือไอ้คู่เขยผมนี่คือยังเขายังพิสูจน์ดีเอ็นเออยู่เพราะโดน
เผาไหม้หมดนี่ฮะ ถ้าสมมติสถานการณ์มันสงบลงเนี่ยแล้วมีโอกาสกลับไปทำงานที่เดิมอีกเนี่ยยังจะกลับไปอีกไหมฮะ ไม่กลับแล้วใช่ไหม เพราะว่าไม่อยากกลับไปแล้วนะ ไม่ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับพอแล้วครับ ถ้ามาเมืองไทยก็อุ่นใจแล้วครับแต่อยู่โน่นก็ทุกวินาทีเสี่ยงหมดฮะ อ่าท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาบอกกันทาง YouTube ทาง Facebook Live บอกส่วนหนึ่งที่ตั๋ว
เป็นการซื้อด่วนกระทันหัน มันก็เหมือนกับเวลาเราจองตั๋วใช่ไหม ค่ะ อ่าใช่ก็คือถ้าจองแบบวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยยังไงราคาก็แพง ท่านผู้ชมครับคุณบุญชัยบอกว่าที่ซื้อตั๋วเครื่องบิน
กลับเองเนื่องจากรอการช่วยเหลือจากทางการไทยไม่ไหวเพราะว่ามีคนลงทะเบียน
เยอะเหลือเกินแล้วเที่ยวบินแต่ละเที่ยวรับกลับมาเนี่ย
ตัดสินใจซื้อตัวกลับเองดีกว่า

เนื่องจากมีคนไทยเป็นจำนวนมากที่ตอนนี้ต้องการเดินทางกลับบ้าน
อย่างในแคมป์คนงานที่ทำงานอยู่เนี่ย
ยังมีคนไทยอยู่อีกเจ็ดแปดคนนะฮะที่เขายังไม่กลับนะ
เพราะว่าเขาบอกเขามีภาระ แต่ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายหนักขึ้นกว่านี้เนี่ย
เขาอาจจะตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เขาบอกเขายังกลับไม่ได้
เขายังมีภาระทางบ้านทางเมืองไทยอยู่ที่ต้องส่งเงินกลับบ้าน
เราได้คุยกับอีกหนึ่งคนนะคะคุณวรรณวัฒน์ ทศกิจนันทากูลวัย ยี่สิบเก้า ปี
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะที่เดินทางกลับมากลับมาเอง
วันนี้ซื้อตัวกลับมาเอง เขาบอกว่าเขาอยู่ที่เมืองรามัตฮาชารอนนะคะ ครับ
เป็นเมืองทางตอนกลางของอิสราเอล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้
ทางตอนกลางถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยห่างไกลจากเขตพื้นที่สีแดง
แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุรุนแรงอะไรแต่ก็ยังเห็นบนท้องฟ้าเนี่ย
มีการยิงจรวดประทะทางอากาศอยู่เป็นระยะระยะครับวันเกิดเหตุคนนี้หน้าผมยาวยาวนี่แหละ
เขาบอกเขานอนอยู่ได้ยินเสียงไซเรนเตือนแล้วก็เสียงระเบิด
ทุกคนก็วิ่งไปหลบอยู่ในจุดที่ปลอดภัยถึงแม้ก่อนเดินทางเขาบอกเขาศึกษาไว้แล้วนะ
ว่าเออมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะแต่เขาบอกโอ้โหของจริงนี่ไม่ใช่เลยพี่
ของจริงกับของซ้อมนี่มันคนละเรื่องเลย วันนี้กลับมาบ้านแล้วเหยียบผืนแผ่นดินไทยรู้สึกโล่งใจมาก
เพราะตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมันระแวงไปหมดเลยไม่รู้ว่าวันไหนระเบิดจะถึงตัวเรา
ไม่รู้ว่าวันไหนกลุ่มฮามาสจะบุกมาไหม การกลับบ้านในครั้งนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นการกลับตามกำหนดสัญญาการพักร้อนด้วยนะคะ
ซึ่งนายจ้างจะออกเงินค่าเครื่องให้ เขาโชคดีที่กำหนดการพักร้อนเขามันมาตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดี
ก็เลยไม่ได้เสียค่าตัวกลับมานะคะ ถามว่าเหตุงานถ้าเหตุการณ์สงบแล้วกลับไปอีกไหมวรันวัฒน์

กลับค่ะเพราะเหลือสัญญาสามปี
มันก็ปกตินะครับ เพราะว่าเวลาเขายิงจรวดยิงอะไรมันก็ปกติเวลามีจรวดมา
มันมาเป็นช่วงครับ ก็มันจะเป็นช่วงแล้วก็จะหมดไปแล้วก็ทำงานปกติ
มันก็มีจิตตกบ้างครับจิตบางทีจิตตกเพราะว่ามันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ตอนกลางวันก็มีตอนคืนก็มีผมก็เดี๋ยวดูก่อนครับต้องคิดดูอีกทีหนึ่ง
เพราะบางทีก็ต้องชั่งใจตัวเองด้วยครับเพราะว่าใจเราอยู่ระดับปานกลางหรือเปล่า
มันจะมีแบบระดับจิตตกหรือว่าจิตตะเลิศไปอย่างนี้ผมก็ต้องดูจิตตัวเองด้วย
สภาพจิตสำคัญอยู่ครับ เหตุผลที่เรากลับไปเพราะรายได้ในการ
รายได้พอได้ครับมันก็ดีกว่าอยู่เมืองไทยนะ
เขาบอกเขาเหลือสัญญาสามปีเขาอยากกลับไปเพราะพื้นที่ที่อยู่จริงก็ไม่ได้อันตราย
ด้วยหนึ่งสองคือรายได้มันดีกว่าตอนที่อยู่เมืองไทย
อยู่ภาคกลางใช่ไหมถ้าอันตรายต้องตอนใต้ อยู่ตอนกลาง ค่ะ กำลังจะเป็นช่วงแล้ว ก็ จะลง ไปก็
ตอนใต้กับเหนือ ติดฉนวนกาซาตอนเหนือด้วยเหรอ
ก็ตอนเหนือติดฮิสบอลเลาะเลบานอนไงคะ โอ้โห ถ้าตอนกลางนี่ก็ยังพอไหวอยู่
ใช่ค่ะ อีกคนนึงค่ะคุณชัยเชษฐ์เทือกตาชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะ อ่า
เขาไปทำงานสวนแตงทางตอนเหนือของอิสราเอลครบสัญญาห้าปีพอดีค่ะพี่อุ๋ย
ก็เลยเดินทางกลับมานะคะ ถามว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้นี่
มาทั้งภาคพื้นดินทั้งอากาศทั้งทางน้ำเขาบอกว่ามันไม่เหมือนครั้งก่อนก่อนเลย
เพราะครั้งก่อนก่อนมาทางอากาศอย่างเดียวนี่มาครบเลยนะคะ
และการเดินทางที่สนามบินเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้มีการปิดกั้นเส้นทางอะไร
แต่ก็จะยากลำบากหน่อยเพราะมีทหารอิสราเอลคุ้มกันตามเส้นทาง
มีการเอารถถังออกมาลาดตระเวนบนถนน ซึ่งตัวเขาเนี่ยอยู่บริเวณพื้นที่โซนภาคเหนือก็เลยไม่ได้รับผลกระทบมาก
ไม่เคยครับรอบนี้ครั้งแรกที่ที่โจมตีแบบภาคพื้นดินนะครับ ปกติคือจะเป็นแบบไหน
โจมตีทางอากาศอย่างเดียวครับที่ผมอยู่มาห้าปีนะ
ในของพี่เองมีแคมป์คนงานหรือว่าใครอบพยพมาครับพี่

มีครับ นี่คือครบครบอายุสัญญาใช่ไหมครับ
จะกลับไปทำงานอีกไหม
ที่อิสราเอลกลับไม่ได้แล้วครับ คือไปรอบเดียวได้รอบเดียวครับ
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่าสัญญาห้าปีนะ

สตริกคนที่เข้าไปทำงานที่บ้านเขาว่าจะให้รอบเดียวหรือว่าครั้งต่อไปจะต่อได้อีกหรือเปล่า
แต่ส่วนมาก บางคน บางคนห้าปีก็แบบ ห้าปี
เต็มที่แล้วเก็บเงินเก็บทองได้แล้วคือพอแล้วไม่ไปอีกแล้วอย่างนี้ก็มี
ทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะฮะมีครอบครัวของแรงงานไทยที่อิสราเอลคนหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ทางจังหวัดนะก็ช่วยประสานความช่วยเหลือต่าง
ในการที่ให้ขึ้นรถตู้ไปรับเขากลับบ้านจากสนามบิน สุวรรณภูมิเนี่ย
กลับมาที่ขอนแก่นด้วยเนื่องจากเขาถูกยิงบาดเจ็บกลับมานะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้าบ้านท้ายกับแผ่นหลังโดนยิงมาสองนัด
แรงงานไทยคนนั้นก็คือนายพดุงบุตรโมหรือว่าโอโน่อายุยี่สิบหกปี
ขวามือนะฮะนี่ซ้ายมือนี่คือคุณแม่นะคุณแม่บุญโฮมนะครับ
นี่วันนี้ก็ ร้องไห้ด้วยความดีใจนะฮะที่ลูกชายได้กลับบ้าน
สำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เอารถตู้มาบริการ
ส่งไปสนามบินที่กรุงเทพเพื่อรับตัวกลับมาขอนแก่น
คุณแม่นะฮะบอกว่าดีใจแล้วก็โล่งใจมากที่วันนี้ลูกชายเนี่ยได้เดินทางกลับบ้าน
มีลูกคนเดียวเลยนะฮะ ลูกนี่ตอนที่เห็นลูกชายซื้อตั๋ว นะฮะ
นี่อ่าแต่ถูกยิงเข้าไปแถวบ้านท้ายกับแผ่นหลังนะ
โดนไปสองนัดนะฮะโชคดีที่รอดมาได้
คุณพดุงบุญโฮมนะฮะ พดุงบุตรโมหรือว่าโอโน่
ขณะเดียวกันนะครับแม่บอกมีลูกชายคนเดียวนะฮะ
ลูกตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอลเพื่อสร้างครอบครัว
กะว่าถ้าครบสัญญาเมื่อไหร่วางแผนจะกลับมาอยู่เมืองไทย
นะจะมาแต่งงานกับแฟนไปทำงานได้ปีห้าเดือนนะฮะ
เกิดเหตุรุนแรงขึ้นในครั้งนี้ก่อนหน้านี้ลูกชายเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าเขาก็มีการสู้รบกันบ้าง แต่ไม่เคยหนักเท่าครั้งนี้มาก่อน
สุดท้ายลูกก็ถูกยิงบาดเจ็บ แม่บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุไม่มีวันไหนที่นอนหลับเลยนะฮะ
เพราะว่าห่วงกลัวว่าลูกเนี่ยจะเสียชีวิตยิ่งช่วงที่ติดต่อลูกไม่ได้เนี่ย
กลัวมากมาก ยิ่งเห็นข่าวผ่านทางทีวีเนี่ยโอ้โหยิ่งกลัวไปใหญ่นะฮะ
เหตุการณ์มันดูรุนแรงเหลือเกินโชคดีที่สุดท้ายเนี่ย
ลูกรอดตายมาได้แล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้ว
ส่วนคุณแม่ของแฟนของคุณพดุงนะฮะ
ก็ไปรอรับที่สนามบินเหมือนกันนะครับ
บอกพดุงนี่ก็ถือว่าเป็นลูกเขยนั่นแหละนะ
ก็นิสัยดีนะครับพอรู้ข่าวว่าถูกยิงบาดเจ็บ
ตอนนั้นก็เป็นห่วงร้องไห้กันหนักมาก
เพราะว่าเขารักลูกเขยเนี่ยเหมือนลูกชายแท้เลยนะฮะ
สุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลือในการเดินทางกลับไทย
และไม่อยากให้กลับไปเสี่ยงแบบนั้นอีกแล้ว

ซื้อตัวอยู่นะครับเดี๋ยวอาการหายดีเมื่อไหร่ก็จะได้เดินทางกลับบ้านที่ขอนแก่นอย่างแน่นอน

มีอีกหนึ่งคนนะคะหนึ่งในสิบเก้าคนที่ลงทะเบียนกลับกับกงศูนย์นะคะ
คุณสุริยันกันตาหรือคุณท็อปวัยยี่สิบแปดปี
วันนี้เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว
บอกวินาทีที่เดินออกมาจากเกรดปุ๊บนี่เดินเข้าไปกอดคุณแม่เลยแล้วบอก
แม่ผมปลอดภัยแล้วครับผมกลับมาแล้วผมจะไม่กลับไปอีกแล้วครับ
แม่นี่ก็กอดเลยนะคะร้องไห้เลย
แล้วเขาก็ก้มลงกราบเท้าคุณแม่คุณแม่ก็เอาสายสินมาผูกข้อมือให้ด้วย

ไม่ถึงไร

เพราะเหตุการณ์ที่คุณท็อปเจอนี่นะคะ
หกโมงเช้าวันที่เจ็ดตุลาคมค่ะ

ตอนแรกก็คิดว่าเป็นการต่อสู้ทางอากาศเหมือนกับทุกครั้ง
ที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำจนเจ็ดโมงค่ะ
เสียงปืนกลนี่ดังรัวที่แคมป์คนงานข้าง
เขาก็เดินออกมาดูนะคะอืม
เห็นกลุ่มฮามาสสี่คน มีอาวุธปืนครบมือเข้าไปในตู้บังเกอร์ของกลุ่มคนงานด้านข้าง
โอ้โหตู้นั้นมีคุณบุญถมพันคล้องแล้วก็คุณนัทวรีมูลกัน
สองสามีภรรยาที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันอยู่ ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฮามาสเข้าค้นตู้บังเกอร์แล้วยิงคนไทยที่เหลือตายหมดค่ะ
ตัวเขานี่รีบวิ่งกลับเข้าไปหลบในห้องแล้วก็อยู่ให้เงียบที่สุด
อ่า โอ้โห พี่อุ๋ยดูสภาพแคมป์เขาสิคะ
มันดูไม่ออกเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรมาก่อน
เขาบอกโชคดีมากนะที่กลุ่มฮามาสมาไม่ถึงตู้บังเกอร์ของเขา
แต่มันไม่จบแค่นั้นไงคะ ทำไมฮะ

คราวนี้กลุ่มฮามาสมายืนเรียกหน้าแคมป์
ไม่น่าเชื่อนะคะอันนี้คุณท็อปเล่านะ อ่า
ฮามัสมันพูดภาษาไทย

บอกสวัสดีครับคนไทย

ราดน้ำมันและจุดไฟเผารอบห้องที่เขาอยู่

ตอนนั้นในหัวเขาคิดคำเดียวเลยค่ะ

โยนระเบิดจุดไฟเผาเอาอะไรมารอดอะ

ทนอดทนอดทนอยู่ยี่สิบนาที

เขาบอกควันไฟมันก็เริ่มเข้ามาแล้ว

ใช่ค่ะโชคดีกลุ่มฮามัสมันกลับไปหมดแล้วค่ะ
เขาเลยวิ่งหนีเข้าป่าสวนส้ม
รอจนเช้าแล้วค่อยย้อนกลับมาที่แคมป์คนงาน
มันยังไม่จบพี่อุ๋ย แปดตุลาคม ยังไงอีกอะ
มันกลับมาอีก กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาอีกครั้งคราวนี้ยิงปืนใส่แบบรัวรัวรัวรัวรัวไม่สนอะไรเลยพวกเขาที่เหลือรอด มาอีกแล้วเหรอ

ติดต่อสถานทูตขอกลับไทย ครับ คุณท็อปบอกทันทีที่ล้อเครื่องบิน ยกตัวขึ้นบนฟ้าเนี่ย เขาบอกในหัวคือไม่กลับ
มาเหยียบประเทศนี้อีกแล้วนี่จังหวะนาทีที่ต้องแอบหนีตายอะพี่อุ๋ย นี่แสดงว่าเพื่อนๆ ก็ถ่ายภาพกันไว้ที่มันหนีด้วยกันเนี่ย
กระสุนที่มันยิงรัวรัวรัวอยู่ที่พื้นอะ สามรอบอะเป็นเราเราทำไงอะพี่อุ๋ย เขาก็จุดไฟเผารอบห้องเลย แล้วกลุ่มฮามาสรู้ไหมว่าเราอยู่ในห้องก็รู้ แต่เขาไม่พังเข้าอะครับ ก็รู้ครับผม เหมือนกับเขาเล่นสงครามจิตวิทยาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการพูดไทยหลอกล่อ
มันก็มีเสียงปืนเสียงระเบิดอะก็เคราะห์ดีนะที่เขาไม่ออกไปกันอะไม่งั้นนี่ ก็คุณสุริยันบอกความจริงมีคนจะออกแต่แบบผมห้ามกันไว้ก่อนบอกอย่าพึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนสุดท้ายมันเผาอะ อ่า มันเผาเลยอะค่ะ เขา
บอกตอนนี้เนี่ยแค่ได้ยินเสียงอะไรดังขึ้นมานิดนึงอะ มันภาวะไปหมดเลยนะคะวิตกกังวลไปหมดรวมถึงอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย เขากลายเป็นคนกลัวที่มืดไปเลยค่ะเพราะตอนซ่อนตัวเขาต้องซ่อนอยู่ในที่มืดไง กลัวที่มืดไปเลยอะแล้วก็ซ่อนตัวอยู่นานหลายชั่วโมงก่อนจะมีนายจ้างมาอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ช่วยพาเขากลับไทยอะค่ะ อะไรฮะ
ได้ยินคนมาอธิบายแบบนี้ผมก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาในระดับหนึ่ง

ก็คงมีแรงงานไทยที่มาทำงาน
ผมว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็คงจะเป็นสิบยี่สิบปีจนคุยพูดภาษาไทยกันได้แล้ว
บางร้านเขาพูดภาษาไทยอะไรกับคนที่มาซื้อของอะไรได้เลยนะ ใช่ไหม

บอกจะช่วยเหลือให้เร็วที่สุดจะพากลับไทยเร็วที่สุด
บอกฉันรู้ฉันเข้าใจ
เราคุยกับคุณแม่ของคุณท็อปอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งบินไปทำงานที่อิสราเอลได้เจ็ดเดือนเอง
ก่อนไปก็กู้เงินธนาคารหมู่บ้านไปแสนห้า
เป็นต้นทุนในการซื้อตัวค่าเอกสารต่าง
แม่ห้ามแล้วนะอย่าไปเลยลูก
แต่ลูกบอกว่าแม่แต่อยู่ที่นู่นรายได้มันดีจริง
เจ็ดเดือนไปถึงปุ๊บสงครามเกิด
หนี้นี่เพิ่งผ่อนชำระไปได้แค่สามเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
คือผ่อนไปได้สามเดือนเหลือสามเดือนเหลือหนี้อีกแสนสอง

แม่บอกว่าเออเป็นหนี้ก็เป็น

แม่ยอมเป็นหนี้แต่แม่ไม่ยอมให้ลูกแม่ตาย

หลังจากนี้แม่บอกจะพาลูกชายกลับบ้านที่ลำปางทันทีนะคะ
แล้วก็จะไปแก้บนหมูสามตัวกับเจ้าพ่อประตูผา

ว่าขอให้ลูกรอดปลอดภัยจากสงคราม
กลับมาสู่อ้อมกอดแม่ค่ะ
ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็
เพราะว่าเตรียมไว้อยู่ค่ะ ค่ะ บายศรีสู่ขวัญแล้วก็เดี๋ยวออกพรรษาแล้วก็คงจะแก้บนด้วยค่ะ บน เจ้าพ่อประตูผา บายศรีสู่ขวัญ
ดูแรงงาน ไทยอีกสัก คนนะครับท่านผู้ ชมครับ เดี๋ยวกลับ ไปนี่ก็
ก็จะทยอยเดินทางมาเรื่อยนะในช่วงเวลานี้นะ
คุณอานนท์โพศีนะครับเป็นชาวจังหวัดหนองบุรมภู
หนึ่งในแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลนะครับ
คุณอานนท์นี่ก็จะเดินทางมาด้วยการประสานกับทางการไทยนะ

คุณอานนท์บอกว่าสงครามครั้งนี้ที่อิสราเอลถือว่าเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมาก
วันเดียวเนี่ยเขาได้ยินเสียงระเบิดแบบเป็นพันลูกอะ
จากก่อนหน้านี้ถามว่าเคยมีไหมเคยมี
ปลาระเบิดทิ้งระเบิดเนี่ยอย่างมากก็วันหนึ่งก็เจ็ดสิบแปดสิบลูก

ตัวคุณอานนท์ทำงานในพื้นที่สีแดงนะฮะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนอะไรมาก่อนนะฮะมีแค่ประกาศให้ระวังตัวนะครับ
พอเกิดเหตุยิงถล่มสู้รบกันเขาก็ไปหลบที่บังเกอร์
ที่นายจ้างทำเอาไว้ให้ วันนั้นเนี่ยเขาบอกนอกจากเสียงระเบิดแล้วมีเสียงปืนเข้ามาเรื่อยนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกมาถึงในแคมป์คนงาน
ตัวเขาเองก็เผชิญหน้ากับกลุ่มฮามาส
ได้แต่ภาวนาว่ายังไงต้องรอดยังไงต้องรอด
สุดท้ายในแคมป์ของเขาเนี่ย
มีทั้งคนที่บาดเจ็บคนที่เสียชีวิต

เฉพาะผู้ที่ยังติดค้างในพื้นที่สีแดง อยากให้ทางการไทยเร่งเข้าไปช่วยเหลือด้วย ส่วนตัวเองเนี่ย หากอนาคตสงครามสงบ ถามว่าอยากกลับไปทำใหม่ไหม
คุณอานนท์บอกไปนะฮะ เพราะที่มาเนี่ยสัญญาตัวเองก็ยังไม่ครบกำหนดด้วย
นายจ้างที่ทำงานอยู่ด้วยก็เป็นคนใจดี
แล้วตัวเขาก็เพิ่งไปทำงานได้แค่เจ็ดแปดเดือนเท่านั้น
ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปอีก
เดี๋ยวค่อยไล่ตามกันต่อกันแล้วกันนะครับสถานการณ์ที่นั่นนะ